เนื่องเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะคะกับดาราสาวสุดตรองคนนี้
คุณแพทย์นับประพานะคะต้องบอกว่าเป็นลูกกระตันอยู่ตัวจริงเลยนะคะ
ไม่ว่าเทศกาลไหนยังไงก็ตามแต่นะคะ
ไม่ลืมที่จะพาลูกชายแล้วก็หลานเนี่ยไปกราบย่าโอ้โหน่ารักน่าเอ็นดูมากจริง
เป็นภาพที่แบบชาวโซเชียลชื่นชมมากค่ะ
ภาพนี้เลยค่ะช่วงวันครอบครัวที่ผ่านมา

คือเธอเนี่ยนำพวงมาลัยมะลิช่อใหญ่เลยพวงใหญ่เลยค่ะ

ซึ่งตอนนี้ได้ย้ายไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
โดยมีลูกชายนะคะน้องเลสซิ่งแล้วก็หลานสาว
เข้าไปรดน้ำขอพรคุณย่าทวดด้วย
ตามภาพที่เห็นเนี่ยอย่างที่ทราบเนาะคุณย่าทวดก็คือ
เป็นคุณแม่ของคุณพ่อของคุณแพทย์อีกที
แต่ว่าแพทย์เนี่ยติดเรียกว่าเป็นคุณแม่นะคะ
คุณย่าทวดนะคะก็นั่งรถเข็นออกมาให้หลานได้ถ่ายภาพด้วยความประทับใจกันเนี่ยค่ะ
งานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตชื่นชมแพทย์กันใหญ่เลยค่ะ
ยกให้เป็นลูกกระตันอยู่ตัวจริงไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่

แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยเลื้อรังขนาดไหนแพทย์ก็ดูแลดีให้ถึงที่สุดค่ะ
โดยแพทย์เปิดใจกับเราด้วยนะคะว่า
หลายคนอาจจะเห็นคุณแม่ดูสู้ผอมไปไม่ค่อยแข็งแรง

เพราะว่าได้อยู่กับพยาบาลคอยดูแลตลอดอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วตอนที่แพทย์เข้าไปกอดกราบเท้าคุณแม่
ก็รับรู้เลยนะคะว่าท่านมีความสุขมาก

ว่าจะดูแลแล้วก็ปฏิบัติกับแม่แบบนี้

ไปฟังเสียงสาวแพทย์พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เรียกว่าพระในบ้านเนอะคนที่เรารักเราเคารพอะค่ะ

พาลูกแล้วก็หลานสาวไปไปไหว้คุณย่าค่ะ
แกก็ดูสดใสขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นคือ
อย่างที่บอกมีการทำกายภาพอย่างถูกต้อง

เพราะว่าถ้าสมมุติเราทำทุกอย่าง

แต่มันจะเป็นความรู้สึกว่าเอออยากทำจังเลยอะไรอย่างนี้

ให้ครอบครัวมันเป็นพลังให้เรา
ตบมือให้จริงนะสุดยอดคือเราได้ดูภาพเหล่านี้
ก็นึกถึงคุณตาคุณยายที่บ้านเนาะ คือความรักความผูกพัน
จริงในช่วงของวันสงกรานลูกหลานไปกราบ

ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านแบบนี้ ถูกต้องค่ะ